รู้จะโทษอะไรดีโทษความเมาหรือโทษหมูหรือโทษเมียดี
เรื่องของเรื่องคือหนุ่มคนหนึ่งแกเมากลับบ้าน

ซื้อหมูมาหมูทอดจะให้เมียฮะปรากฏว่าเมียไม่กิน

เดินเข้าไปในครัวคว้ามีดมาจ่อลิ้นปี่ตัวเอง

เกือบตายฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้

น้ำตาไหลพรากเลยหายใจติดขัดด้วย
เพราะเอามีดปักอกตัวเองไปสองที

เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามช่วยกันห้ามเลือดอยู่
ประถมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลทันที
เกิดอะไรขึ้นจรูนทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ่า
แม่ยายของจรูนก็คือนางพันลายพยักษ์บอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่ม
จรูนไอ้ลูกเขยเมากลับมาพอเมากลับมาแต่มันมันมีน้ำใจ
มันซื้อหมูมากะว่าจะเอามาทอดให้เมียกินแม่ยายเลยตะโกนไปไม่ต้องทอด
เพราะว่าคนเขากินข้าวกันหมดแล้วกลับมาสองทุ่มใครจะรอกินข้าวเย็น
พอตะโกนไปคำแรกเนี่ยไอ้จรูนมันเริ่มมีอาการไม่สบายใจ
มันเริ่มมีตะหิดหงิดหงุดหงิดฮะพอหงุดหงิดอะวางหมูไว้ในครัว
จากนั้นเดินขึ้นไปหาเมียก็คือลูกของแม่แม่พันธุ์เนี่ยแหละนะ
เดินขึ้นไปหาเมียไปกระซิบข้างหูเมีย
บอกพี่ซื้อหมูมาทอดกินกันมีน้ำเต้าหู้กับหมูทอด

เมียบอกกูไม่กินและทะเลาะกันปัง
แล้วเอามีดรัวปักอกตัวเอง
หนึ่งทีแรกไม่เป็นไรทีต่อไปเลือดพุ่งเดี๋ยวฟังจากแม่ยายฮะ

ช่วงหน้าท้องนี่ประมาณกี่แผลครับ สองแผล
สองแผล จ้าในมืออีกแผลหนึ่ง มันทะลุกระเป๋านี่นี่กระเป๋าโงะมันหนา มันแทงทะลุกระเป๋าไงมันเลยไม่ลึก
พ่อมันมาจับทันถ้าไม่ใช่กระเป๋านี่นะมันไม่เหลือ ไม่เหลือ